เรื่องราวหัวใจความรักนี่ต้องบอกว่าโอ้ย

สำหรับเรื่องราวหัวใจของร็อกเกอร์นักรักพี่เสกโลโซ
กับหวานใจคนใหม่น้องอีฟ

ล่าสุดเขาควงกันไปท่องเมืองยุโรปแบบยาวเลยนะ
เริ่มกันที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ
แล้วก็ยิงยาวไปต่อที่พารีสประเทศฝรั่งเศส
ส่วนมาปิดท้ายด้วยเมืองโรแมนติกมากอย่างเวนิสประเทศอิตาลีนะคะ
งานนี้แหมคุณค่ะพี่เสกขอโชว์หวานขั้นสุดไปเลย
แหวนขอแต่งงานน้องอีฟไปเลยจ้า
เอาสิแฟนตกอก ตกใจ ดูภาพประกอบไป ขอแต่งงานเลยเหรอ

อย่าเพิ่งอู้หูอาหารตาลุกวาวนะคุณ
คือแหวนนี้ไม่ใช่เป็นแหวนเพชรหลายกระหลัดอย่างที่ใครหลายคนคิด
ดูภาพไปด้วยนะคะนี่เป็นแหวนพญานาควงเล็กที่เรียกว่านาคเกี้ยว
แหวนปู่พญานาคที่ได้มาจากอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วมันก็มีคุณค่าทางจิตใจกับทั้งคู่มาก
ส่วนกำหนดงานวิวาจะมีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
เราคงต้องรอความชัดเจนจากปากของบล็อกเกอร์นักรักรุ่นใหญ่เสกโลโซกันต่อไปนะคะ
แต่แหมนะคุณโอ๊ยตายแล้วปกติใช่ไหมคือจะมาแลกวงแลกแหวนอะไรกันแบบนี้
แปลว่าเรื่องราวของความรักครั้งนี้ของพี่เสกเนี่ย
อาจจะมีข่าวดีให้เราได้ฟังกันเร็วนี้หรือเปล่า
ยังไงพี่เสกก็ออกมาชี้แจงกันหน่อยแล้วกันนะคะ

มีการอัพอยู่ตลอดเวลานะคะ
ฟ์สดกันอยู่ตลอดเวลาให้แฟนได้ติดตามความหวานกันนะคะ